ยากาศสุดชื่นมืดนะคะสำหรับงานฉลองมงคลสมรสระหว่างปั๊บโปเตโต้
และใบเตยสุวพิษนะคะบอกเลยว่าบรรยากาศเมื่อวานนี้โอ้โห
อบอวนไปด้วยความรักแล้วก็น่ารักจริงค่ะ
ซึ่งก็มีคนในวงการบันเทิงนะคะเดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกันเยอะเลย
ต้องบอกว่าบ่าวสาวสวยหล่อสมกันจริงนะคุณ
ช่วงเช้าเนี่ยเขามีการทำพิธีไทยกันแบบเรียบง่าย
มีขบวนขันหมากสนุกสนานนะคะ
ต่อด้วยการสวมแหวนรดน้ำสังและพิธียกน้ำชา
ก่อนจะมาร่วมฉลองกันในช่วงบ่ายค่ะ
ซึ่งทั้งพี่ปั๊บแล้วก็ใบเตยได้เปิดใจกับสื่อมวลชนนะคะ
ถึงความรู้สึกที่กำลังจะเริ่มต้นชีวิตคู่ไปด้วยกัน
พี่ปั๊บบอกว่าสัญญานะคะว่าจะคอยจับมือไปด้วยกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ซึ่งก็ทำเอาใบเตยถึงกับน้ำตาซึม
พร้อมกับสัญญาว่าจะเป็นคู่ชีวิตที่ดีที่สุดให้กับพี่ปั๊บอีกด้วยค่ะ
ตั้งมั่นว่าไม่ว่า มันจะร้ายหรือมันจะดีอะไรอย่างนี้
ก็จะอยู่เป็นบัดดี้ไปเรื่อยๆครับ
จะได้ไม่ต้องไม่ต้องกังวลอยากให้เขาสบายใจ
ลุยไปเต็มที่ล้มก็เราก็จะล้มด้วยกัน
แต่ว่าลุกเราก็ลุกไปด้วยกันเราเถียงกัน
เรายังรู้สึกว่ามันก็อาจจะเป็นวันไม่ดี
แต่มันก็มันไม่ได้แปลว่ามันคือทั้งหมดไง

เตยเชื่อเรื่องวันนี้เตยไม่

เพราะว่าแบบสุดท้ายต่างคนต่างก็ต้องจากกัน
แต่เตยจะทำทุกวันที่มันดีที่สุด

แล้วก็เป็นคู่ที่น่ารักอีกคู่หนึ่งในวงการบันเทิง
ยังไงบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ

เป็นคู่รักนักเดินทางนั่นเองนะจ
เพราะว่าในงานก็จะมีรูปภาพของทั้งคู่ที่ได้เดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศ